ขณะที่กองอำนวยการร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
ได้มีการแจกหมวกร่วมหนึ่งแสนใบ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับในช่วงวันที่ สี่ถึงหก พฤษภาคมนี้ครับ
ขณะที่กรุงเทพมหานครได้ตรวจสอบเส้นทางเรียบพระนคร

แล้วก็จัดพื้นที่สำหรับให้ประชาชนได้ไปร่วมบันทึกภาพเหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์นี้
บรรยากาศที่ถนนราชดำเนินเส้นทางที่จัดพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
เจ้าหน้าที่จากสำนักพระราชวังเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานคร
ไปร่วมกันตรวจสอบความเรียบร้อยบริเวณโดยรอบพื้นที่
ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ทางกรุงเทพมหานครได้เร่งติดตั้งเครื่องฉีดละอองน้ำ
ตามจุดจัดไม้ประดับเนื่องจากสภาพอากาศนั้นร้อนจัดนะครับ
สำหรับสถานที่โดยรอบเกาะรัตนโกศิลป์เส้นทางริ้วขบวนเสด็จพระยุหา
ยาตราทางสถนละมากได้จัดภาพถ่ายไว้ให้กับประชาชน
เก็บภาพไว้เป็นที่บรรลึกอาทิตสะพานช้างโรงศรี
หลังกระทรวงกลาโหมด้านหน้าวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร
และแยกผ่านฟ้าลีลาศครับที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์พระราชพิธี
เชิญชวนประชาชนร่วมบันทึกภาพประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญ
แล้วก็ติดแฮสแท็กพระราชวิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีประชาชนนะครับรวมทั้งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย
แล้วก็ชาวต่างชาติไปร่วมกันถ่ายภาพตลอดทั้งวันครับ
ทางด้านพลตำรวจโทไกลบุญสวดทรงผู้บัญชาการสำนักงานยุทธศาสตร์ตำรวจกล่าวว่า
จุดคัดกรองจะเปิดตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป
ประชาชนสามารถเข้าไปพักคอยตามจุดพักได้ ยี่สิบสาม จุด
ก่อนจะเข้าพื้นที่ในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่าบ่ายสามโมงครึ่ง
แล้วก็เตรียมหมวกสำหรับแจกจ่ายให้กับประชาชนกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ใบครับ
ในบริเวณจุดคัดกรอง ยี่สิบสอง จุด ระหว่างวันที่ สี่ถึงหก พฤษภาคมนี้
พร้อมจัดให้มีการแสดงดนตรีและการแสดงศิลปวัฒนธรรมบริเวณท้องสนามหลวงให้กับประชาชนได้ไป

หน่วยการร่วมพระราชพิธีนั้นยังขอแนะนำให้ประชาชนไม่ต้องเดินทางมาจับจองพื้นที่ข้ามวันข้ามคืนนะครับ

จัดระเบียบให้พื้นที่นั้นมีความเรียบร้อยโดยย้ำว่าเส้นทางเสด็จพระราชดำเนิน
พระนครนั้นมีความยาวถึงเจ็ดกิโลเมตรแน่นอนนะครับ
ประชาชนคุณผู้ชมก็สามารถไปชื่นชมพระบารมีได้อย่างครบถ้วน
ตลอดเส้นทางเจ็ดกิโลเมตรอย่างแน่นอนนะครับ